พุทธศาสนิกชนนะคะได้ร่วมกันค่ะทำบุญตักบาตร
เนื่องในวันมาคบูชาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
ที่ริมคลองพดุงกรุงเกษมและที่บริเวณท้องสนามหลวงด้วยค่ะ
ติดตามบรรยากาศกันเลยนะคะจากคุณดิตรดาวิชัยดิต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากที่นั่นนะคะคุณดิลดาคะ
ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้นะคะในตอนนี้ค่ะ
พุทธศาสนิกชนต่างนุ่งขาวห่มขาวเวียนทักษิณา
หรือว่าเวียนเทียนรอบสำหรับมนตบนะคะ
ของพระบรมศาลีริกธาตุองค์ประธานของงานณแห่งนี้ค่ะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
มีการทำบุญตักบาทพระสงฆ์เก้าสิบรูป
ขณะที่ทางตลาดน้ำคลองพดุงกรุงเกษมเองนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ได้นำพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรด้วยค่ะ
พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันมาฆบูชา
ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงในช่วงเช้าที่ผ่านมา

มีพุทธศาสนิกชนนุ่งขาวห่มขาว
บางส่วนนุ่งผ้าไทยเพื่อแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย
นำข้าวสารอาหารแห้งมาจัดตั้งโต๊ะตั้งแต่เช้านะคะ
เพื่อที่จะร่วมทำบุญตักบาทพระสงฆ์เก้าสิบรูป
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว
ด้วยเชื่อว่าการทำบุญตักบาทที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้
ซึ่งเป็นสนามนะคะท้องสนามหลวง
ที่อยู่ใกล้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองค่ะ
จากนั้นนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ
มีทั้งการกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบขอพร องค์พระ
และเข้าร่วมแข่งขันด้านพุทธศาสนาแห่งชาติด้วยค่ะ
ที่จัดขึ้นภายในพุทธอุทยานเวรุวันเดือนเพ็ญมาฆะค่ะ
ส่วนที่ตลาดน้ำคลองพดุงกรุงเกษม
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีและประธานในพิธี
ตักบาทพระสงฆ์เจ็ดสิบเอ็ดรูป
โดยมีนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
พร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการ เจ้าหน้าที่ประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
พลเอกธนศักดิ์กล่าวว่าสำหรับงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลมาคบูชาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
จัดขึ้นทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบหก เป็นต้นมา
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ
ณวัดและสถานที่ต่างๆตามแต่ละจังหวัดกำหนด
เพื่อที่จะรำลึกถึงวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า

ท่ามกลางพระอรหันต์ที่ได้รับอุปสมบทจากพระพุทธเจ้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เจ็ดสิบเอ็ดรูป
ที่ตลาดน้ำคลองพดุงกรุงเกษมนั้น
เป็นการนิมนต์พระตามพรรษา

ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
สำหรับหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ

ทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ
ซึ่งประชาชนในขณะนี้นะคะ
ก็เดินทางมาเพื่อที่จะเวียนทักษิณา
รอบพระบรมศาลีริกฐาตุค่ะ
นำดอกไม้ทูบเทียนพร้อมกับดอกบัวนะคะ
เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
เนื่องด้วยว่าในช่วงค่ำคืนนี้นะคะ
บางคนอาจจะติดธุระและไม่สามารถที่จะเดินทางมาเวียนเทียนที่นี่ได้ค่ะ
รวมไปถึงนะคะตลอดทั้งวันค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะ
ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนาด้วยค่ะ

สำหรับใครที่อยู่ใกล้เคียง
ได้เข้ามากราบไหว้นะคะสำหรับองค์พระพุทธรูปค่ะ
ที่เป็นองค์แสดงโอวาทปาติโมกองค์ที่สองของโลกนะคะ
ที่ได้อัญเชิญมาประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้ด้วยค่ะ
ดิตรดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ